อยากให้ดูอยากให้คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกับผม

ค่อยพูดค่อยพูด

ไปเจอกับเธอคนนี้เลยครับอย่าเสียเวลาเลย
ฮะ แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม คืนนี้จะไป

งมะละกอขอพี่กินสัก
วยไม่กินข้าวสวยน้องจากคนดี แม่
สาวจ้าอย่าหาว่าพี่ใจ
มีคน

เอามาจากไหนคลิปนี้ไปเอามาจากไหน

เล่าให้ฟังแล้วกันน้องคนนี้มีชื่อนะ

น้องโบน้องโบนภาพร
เออเธออยู่คณะรำวงย้อนยุคเพชรบุรี
คุณเล่าแทนคุณชนะไปเลยก็ได้นะ
คือเรียกเรียกโบไม่ถนัดเรียกที่รักแทนได้ปะล่ะ
เอ้ย อ๋อน้องน้องเขาชื่อเนตตี้
น้องแนตตี้อยู่ในคณะน้องโบนภา
มั่วไปกันใหญ่ ตกลงน้องแนตตี้น้องแนตตี้

น้องเขาชื่อแนตตี้แล้วเธอเป็นสาวระวงย้อนยุคเพชรบุรี
คณะน้องโบนภาพร อยู่ในวง
นี้ดังมากนะจะบอกให้
แล้วชื่อเสียงของเธอนั้นขจรขจาย
ไปเนี่ยนะครับสามบ้านแปดบ้านเก้าบ้านสี่บ้านหลายต่อหลายบ้าน

บอกเลยว่าเธอนั้นน่ารักมากเห็นแบบนี้แล้วผมก็ติดอกติดใจ
ดูแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
ดูเป็นสิบรอบสามสิบรอบสบายใจ

ผมเล่าอย่างเดียวคงจะรู้จักเธอไม่พอ

ขอให้น้องแนตตี้แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมเลยฮะ

สวัสดีค่ะ พี่ชิสา พี่ใบตอง พี่ชนะ
น้องชื่อนางสาวพรชนกผู้พามค่ะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่มีคนชื่นชอบในผลงานของเราค่ะ
เจ้าของวงอะค่ะเขาทักมาชวนเราชอบใน เรื่องเต้นเรื่องรำอยู่แล้ว

ก็จะเอามาจ่ายค่าเทอมค่ากินค่าอยู่โดยไม่ได้แบบ ขอเงินพ่อแม่
กลางวันนะคะก็จะเรียนแล้วถ้ามีเวลาว่างกลางวันก็จะเป็นแบบทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราไม่ติดเรื่องธุระเรื่องเรียนเรื่องการบ้านเราก็จะไปทำงานค่ะไปเต้นรำวง

น่าชื่นชมนะเป็นนักศึกษา
หารายได้พิเศษด้วยตัวเองแล้วก็แสดงความสามารถอย่างถูกต้องเหมาะสม
ก็ด้วยความที่น้องเขาเป็นคนชอบอย่างที่บอกแหละเนาะ
น้องแนตตี้บอกว่าเป็นคนชอบรำชอบเต้นอยู่แล้ว
ทางวงเข้ามาชวนก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีไง
ได้เหมือนแบบว่าเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็หารายได้ที่เป็นรายได้เสริมระหว่างเรียนด้วย
แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นความภูมิใจเนอะเวลาเราทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะ
แล้วเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักนะเป็นงานที่ทำให้คนมีความสุขอะค่ะ
ดูน้องเขาแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยเพื่อนน้องเขาก็น่ารักอะเนาะ
แต่พอดีช่างภาพอาจจะโฟกัสที่น้องเราก็เลยได้เห็นความน่ารักโดดเด่นของน้องของเขา
ก็ชื่นชมเนาะคนทำมาหากินคนขยันน่ารักหน้าตาดีแบบนี้
ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะน้องนัตตี้

เห็นคุณพิมพ์แนตตี้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ

ยังไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต

เออดิฉันเจอแนตตี้เสือร้องไห้อะค่ะ

คุณไปกดไลค์ผิดคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ไปติดตามผลงานเขาได้ ติดตามผลงานของน้องเขาได้น้องเขาอยู่ที่คณะน้องโบนภาพรนะคะ
รำวงย้อนยุคเพชรบุรีนะจ๊ะเจอน้องก็ไปทักทายถ่ายรูปกันได้เนาะน้องเขาน่ารักอยู่แล้วนะคะชื่นชมกันไปเด็กดีมีความสามารถ